ผู้ชมครับมีเรื่องราวของเด็กหญิงออทิสติกอายุแปดขวบคนหนึ่ง
คุณแม่เนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แล้ววันนี้ก็พากันไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์นะฮะ
คือคุณแม่บอกว่า ลูกสาวเนี่ยถูกครูแล้วก็ผู้ดูแลของสถาบันศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติกแห่งหนึ่ง
ทำทารุณกรรม นี่ คือทนายรณรงค์ที่มาช่วยเหลือเนี่ยบอกว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยนะฮะ
คุณแม่อายุสามสิบสี่นะครับ ชื่อดารุณีนะมีลูกสาวเป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบที่เป็นออทิสติก
วันนี้เอาหลักฐานไปยื่นกับกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติกแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
ซึ่งมีแพทย์จิตเวชของโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่ง
แถวปฐุมวันเนี่ยเป็นเจ้าของ ที่นั่นมีครูผู้ดูแลอีกสองคน
รวมแล้วมีผู้ดูแลสามคนนี่คือภาพหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะข้อเท้านี่ตรงนี้นะฮะ
เหมือนรอยรัดตรงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
คือแม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวที่เป็นออทิสติกอายุแปดขวบถูกทารุณตอนเอาไปฝากเลี้ยงที่สถาบันแห่งนี้
ซึ่งตอนนั้นเขารับดูแลเด็กอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ในจำนวนนี้หนึ่งคนเนี่ยมีรอยบอบช้ำตามร่างกายหลายจุดคาดว่าจากการถูก โซ่ที่ล่ามเอาไว้ที่แขนกับขา
แล้วก่อนหน้านี้ผู้ปกครองเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่
แต่คดีมันไม่คืบหน้า ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์นะฮะ
อยู่ในพื้นที่แถวสมุทรปราการนะครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียหายไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายโดยการทารุณกรรมและแสวงหากำไรจากเด็ก
ซึ่งหลังจากแม่เด็กไปแจ้งความเนี่ยทางพมก็ไปตรวจสอบศูนย์แห่งนี้นะครับ
ศูนย์ถูกสั่งปิดไปชั่วคราวแต่หลังจากนั้นตำรวจในพื้นที่ไม่สอบปากคำผู้ปกครองของเด็กที่เหลือนะ
เพราะผู้ปกครองคนอื่นๆเนี่ยไม่ติดใจเอาความ ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีเด็กถูกทารุณอีกหลายคนแต่ทางศูนย์พยายามจ่ายเงินเพื่อปิดปากหรือเปล่า
คดีมีความล่าช้ามากและผู้ปกครองบางท่านเนี่ยก็ไม่ดำเนินการไม่ติดใจเอาเรื่องสถานสถานดูแลแห่งนี้
เราเลยสงสัยว่ามีการพยายามไปจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองให้ไม่เอาเรื่องหรือเปล่า
คือเด็กออทิสติกเนี่ยคงจะพูดไม่ได้หรอกว่าถูกกระทำยังไงบ้าง
ถ้าผู้ปกครองหรือว่าคนที่รู้เห็นเนี่ยไม่เอาเรื่องเนี่ยแล้วทุกอย่างจบได้ปล่อยได้ผมว่ามันก็ไม่ใช่
วันนี้เลยต้องพาให้มาให้ทางค้ามนุษย์เข้าไปทำคดีแทน
คุณแม่ของน้องนะครับเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าแม่เนี่ยส่งลูกสาวไปเรียน ไปอยู่ที่ศูนย์ดังกล่าวตั้งแต่เดือนกันยายนปีหกสาม
ช่วงสามเดือนแรกแม่ไปรับไปส่งลูกสาวสัปดาห์ละครั้ง จนปลายปีหกสามเนี่ยโควิดระบาด ทางศูนย์แห่งนี้นะครับ
มันจะเสียโอกาสของเด็กเด็กควรฝึกอย่างต่อเนื่อง
แล้วทางโรงเรียนเนี่ยประกาศงดเยี่ยมด้วยนะ
สุดท้ายเนี่ยถ้าเด็กจะอยู่ก็งดกลับบ้าน
ก็เลยยอมให้ลูกสาวเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ตรงนี้
จากปกติไปรับสัปดาห์ละครั้ง
จนเดือนเมษายนที่ผ่านมาปีหกห้านี่นะฮะ
แม่ตัดสินใจจะไปรับลูกกลับบ้านแล้ว
เพราะเดี๋ยวจะไปอยู่จังหวัดลำปางนะจะย้ายไปอยู่ที่นั่น
ตอนที่ไปรับลูกกลับนะระหว่างที่พาลูกสาวกลับ
ตอนแรกยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ตรวจสอบยังไม่ดูร่างกายลูก
ตอนที่พาลูกกลับมาแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์โทรมาแจ้ง
บอกน้องเขาแพ้ถุงทรายที่ข้อขานะคะ
แม่บอกแม่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนมาถึงบ้านก็จะเอาลูกอาบน้ำนะถอดเสื้อพ่งเสื้อผ้าจะเอาลูกอาบน้ำ
พบรอยแผลที่คิ้ว ที่หางตาที่ขาที่แขนที่โหนกแก้ม
ที่รูทวารมีลักษณะเหมือนรอยเล็บด้วยเป็นแผลติดเชื้อด้วย
ลามไปถึงอวัยวเพศของเด็ก ก็เลยส่งข้อความทางไลน์ไปถามครูที่ดูแลศูนย์ นะ
ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครูบอกเด็กแพ้ผ้าอ้อม
แต่ไอ้ตรง รูทวงรูทวารนะเนี่ยครูไม่เห็นนะแต่แม่เขาเชื่อว่าครูเนี่ยต้องเห็นตั้งแต่แรก
เพราะลูกเป็นเด็กออทิสติกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ยังไงครูต้องอาบน้ำดูแลทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เด็กทุกวัน
แม่ก็เลยพาลูกไปตรวจร่างกาย ทำให้รู้ว่าลูกเนี่ยเกิดแผลติดเชื้อจากการใส่ผ้าอ้อมนาน
ที่แถวรูทวารอวัยวเพศส่วนตรงนี้ฮะ รอยช้ำเนี่ยตามข้อมือข้อเท้าเนี่ย
ศูนย์บอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้เชือกผูกข้อเท้าน้องไว้จริง
แล้วก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
โดยทางศูนย์บอกขอให้คุณแม่เนี่ยเรียกค่าเสียหายมาก็แล้วกัน
แต่บอกว่าถ้าเรียกเยอะไม่มีเงินก้อนจ่ายให้นะต้องผ่อน
ซึ่งแม่บอกแม่ไม่รับเงิน แล้วไม่คุยด้วยแม่ขอดำเนินทางคดี
แล้วความรู้สึกตอนนี้ที่มีกับโรงเรียนนะคะแม่ ไม่โอเคเลยค่ะ คืออยากให้เขามา
รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่ศูนย์แห่งนี้นะฮะเป็นศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็กออทิสติกที่สมุทรปราการ
ไม่เจอใครนะฮะ ก็ได้เจอคุณแม่ของเจ้าของศูนย์ตรงนี้นะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าก็ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เจ้าของตึกบอกว่าไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ผ่านมา
ก็เห็นว่าเขาก็ดูแลเด็กตามปกตินะยังให้ทางศูนย์เนี่ยช่วยดูแลลูกชายของเจ้าของตึกที่เขาให้เช่าเนี่ย
ที่ป่วยเป็นออทิสติกด้วยเลย เราก็พยายามโทรไปหาเจ้าของสถาบันตรงนี้นะฮะ
เจ้าของศูนย์ตรงนี้นะครับซึ่งเขาเป็นคู่สามีภรรยา
แต่เขายังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับ
ขอให้ไปถามกับทางตำรวจก็แล้วกัน พอเราขอจะไปสอบถามตำรวจเนี่ย
ปลายสายก็บอกว่า ก็ไม่ต้องถามดีกว่าอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะ
นี่ฮะแต่ว่าวันนี้ทนายรณรงค์กับแม่เขาไปแจ้งทางกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์นะครับ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยศูนย์แห่งนี้มีเด็กประมาณสิบคน
จากนั้นก็ปิดไปครึ่งปีทุกวันนี้ไม่เห็นว่ามีเด็กแล้วนะ
แต่ยังเห็นเจ้าของเขาเดินทางมาที่ตึกในช่วงสายสายนะครับก็เคยคุยกันบ้าง
ลักษณะก็ดูสุภาพเรียบร้อยดีนะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในศูนย์เขาก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน
ส่วนพื้นที่ตรงนี้คือสพบางแก้วนะฮะสมุทรปราการ
พนักงานสอบสวนเนี่ยที่เราตรวจสอบไปพบว่าได้เชิญสามีภรรยาเจ้าของสถาบันมาสอบปากคำแล้ว
ทั้งคู่บอกว่าการใช้ถุงทรายผูกที่ขาเด็กจนเด็กมีรอยที่ข้อเท้า
เป็นวิธีช่วยเสริมพัฒนาการด้านการยืนและการทรงตัวนะฮะสำหรับเด็กออทิสติก
ส่วนบาดแผลเนี่ยน่าจะเกิดจากการกดทับแล้วก็เสียดสีกับวัตถุที่รัดข้อเท้า
โดยคาดว่าน่าจะได้รับการรักษาไม่ดีพอก็เลยเกิดการติดเชื้อแล้วก็ลุกลาม
แผลที่ทวารหนักกับอวัยวเพศของเด็กเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อลุกลามนะ
ผู้ปกครองคนอื่นยืนยันว่าบุตรหลานที่อยู่ในความดูแลของศูนย์แห่งนี้
ไม่มีปัญหานะฮะมีพัฒนาการดีขึ้น
ซึ่งพนักงานสอบสวนตอนนี้บอกว่าได้แจ้งข้อหากับสามีภรรยาเจ้าของศูนย์เบื้องต้น
ก็คือความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กเกี่ยวกับความผิดเรื่องการทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายต่อกายและจิตใจ
อยู่ในระหว่างการผลัดฟ้องครั้งที่สาม เดี๋ยวจะส่งสำนวนให้กับอัยการต่อไปนะครับ ค่ะ